เราจะดำเนินคดี นำนายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์
ที่หนีคดีเพราะศาลตัดสินไปแล้ว เข้ามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ
จากนี้ไปถ้าไทยภักดีเข้ามามีอำนาจรัฐ
จะเป็นจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนระบบของประเทศครั้งใหญ่
ประเทศจะดำรงไว้บนหลักการของนิติรัฐนิติธรรม
ถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับหลักการของไทยภักดี
น้องและคนอื่นๆมาติดคุกในประเทศ

เพราะสีจิ้นผิงปราบโกงประเทศจีนเจริญ
นั่นคือเราก็จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เขาแก้ไขทำให้สถาบันอ่อนแอ
แต่ไทยภักดีจะแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทำให้สถาบันเข้มแข็งมั่น
ไทยภักดีพี่น้องจะติดใจไปจนตายเลยครับพี่น้องครับ
นี่คือเสียงอย่างเป็นทางการครั้งแรกของพรรคไทยภักดี ในกรุงเทพมหานครครับพี่น้อง
พี่น้องหลายท่านอาจจะแปลกใจ เพราะช่วงที่ผ่านมาประมาณหนึ่งปีพรรคไทยภักดีใช้วิธีการจรยุทธ์
หลายท่านอาจจะไม่รู้จักคำว่าจรยุทธ์
พี่น้องนึกถึงลุงโฮหรือโฮจิมินห์ ที่เขาต่อสู้กับฝรั่งเศส ต่อสู้กับเวียดนาม ต่อสู้กับอเมริกา
กองทัพเวียดนามกองทัพเวียดกงเป็นกองทัพเล็กๆแต่เขาใช้วิธีรบแบบจรยุทธ์ ทำให้เขาชนะฝรั่งเศสและชนะอเมริกา
นี่จึงเป็นที่มาของ พรรคไทยภักดี แม้เป็นพรรคการเมืองน้องใหม่แต่หัวใจสู้เต็มร้อยครับพี่น้องครับ เรา
จึงใช้การต่อสู้ของลุงโฮเพื่อมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยครับ
พี่น้องครับ พวกเราเดินสายเจ็ดสิบกว่าจังหวัด
ในรูปแบบจรยุทธ์ คำว่าจรยุทธ์ก็คือรบบ่อยรบทีรบแรงรบรบรบ
สู้สู้กูสู้กูสู้กูไม่ยอม
หลังจากที่เราเดินสายในพื้นที่จังหวัดต่างๆ วันนี้ได้ฤกษ์ได้ชัย
ที่ไทยภักดีบุกกรุงเทพมหานครครับพี่น้องครับ
มาพร้อมกับการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคไทยภักดี สามสิบสาม ชีวิตครับ
และผมบอกพี่น้องที่รักทุกท่านครับ จากนี้ไปสิ่งที่ผมจะพูด
หลายสำนัก หลายโพล สื่อหลายส่วนอาจจะไม่ให้ราคาเรา
วันนี้ไทยภักดีประกาศจะหักปากกาเซียนครับพี่น้องครับ
เราเชื่อว่าถ้าพี่น้องให้กำลังใจเราไทยภักดียึดกรุงเทพมหานครแน่นอนครับพี่น้องครับ
ไทยภักดีจะยึดกรุงเทพมหานคร
พี่น้องครับ ปัญหาสำคัญอีกปัญหาหนึ่ง
พี่น้องเห็นข่าวไหมครับ พรรคการเมืองบางพรรคประกาศชัดเจน
การเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตยสิทธิเสียงของพี่น้องประชาชนต้องเพื่อประโยชน์คนส่วนใหญ่ใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพ่อคุณใช่ไหม อย่างนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย และจุดที่เลวร้าย
พรรคพวกนี้ได้มาออกบอกกับพี่น้องประชาชน สิ่งที่เขาทำวันนี้เรายังไม่ชัด
แต่ที่เขาบอกว่าจะพาพ่อกลับบ้าน ผมบอกเลยว่ากระบวนการที่พวกคุณทำอยู่
ณขณะนี้ คุณกำลังทำลายกระบวนการนิติรัฐ
นิติธรรมและกระบวนการยุติธรรมของประเทศ ไหนว่าคนรวยคนจน
กฎหมายเท่าเทียมกันล่ะ ที่คนจนติดคุก
ที่คนรวยหนีไปต่างประเทศ ดังนั้นพี่น้องที่รักทุกท่านครับ นี่มันจึงเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่จะ
เกิดขึ้นในอนาคต แค่นั้นยังไม่พอ
จะพาพ่อกลับบ้าน และจะนำไปสู่กลียุคของประเทศ
ไอ้พรรคการเมืองบางพรรค ก็ขึ้นป้ายประกาศว่าถึงเวลาแล้ว
ที่จะต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง พี่น้องเห็นป้ายไหมครับ
พรรคบางพรรคประกาศก้าวข้ามความขัดแย้ง และไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้
มันก็เอื้อประโยชน์เรื่องดาวเทียมให้เขาด้วย ไอ้พรรคการเมืองพรรคนี้
มีทีท่าในการแก้รัฐธรรมนูญเอื้อเขาด้วย และมีท่าทีว่าเหมือนจะแตะมือกันกับพรรคคนแดนไกล
ผมก็จะบอกนะครับว่าพวกคุณถ้าทำแบบนี้
คุณกำลังเหยียบศพของมวลมหาประชาชน คุณกำลังจะดูถูกมวลมหาประชาชน
นับล้านล้านคนที่ออกมาขับไล่นักการเมืองโกงชาติ งั้นผมเตือนนะว่าคุณอย่าทำนะฮะ
ถ้าทำบ้านเมืองมีปัญหาพวกคุณต้องรับผิดชอบฮะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุด เราต้องยอมรับว่าไอ้นักการเมืองที่หนีประเทศไทยไป
ที่วันนี้ผมถือว่าเป็นทุนสามาน เพราะทำมาค้าขายโกงอย่างเดียว
เข้ามามีอำนาจทางการเมืองก็โกงอย่างเดียว และวันนี้ผมถือว่ารัฐบาลหลายๆชุด
ก็ไม่จัดการปัญหา ผมยืนยันนะครับ ถ้ารัฐบาลจัดการปัญหาเหล่านี้ไม่ได้
ประเทศก็จะมีปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆ เพราะมันมีต้นแบบ
หลักของการดูแลบ้านเมืองที่ดีก็คือ เราต้องยึดหลักของกฎหมาย
ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดใช่ไหมครับพี่น้อง พี่น้องดูสิงคโปร์
กฎหมายเขาเข้มงวดมากประเทศเจริญประชาชนอยู่ดีกินดี
พี่น้องดูจีนสีจิ้นผิง กฎหมายเข้มงวด ใครทุจริตคอร์รัปชันจัดการติดคุก
บางคนประหารชีวิต งั้นผมถึงอยากจะเตือนหลายๆฝ่ายที่มีอำนาจรัฐนะครับว่า
คุณอย่าบริหารประเทศบนพื้นฐานของความกลัว เพราะความกลัวจะนำมาซึ่งความเสื่อม
และประเทศจะเกิดปัญหา พรรคไทยภักดีขอประกาศให้ชัดเจนต่อพี่น้องประชาชนทั้งหมด
และพี่น้องที่ติดตามไลฟ์ ไทยภักดีจะยึดมั่นในหลักการของนิติรัฐนิติธรรม
หลักของความถูกต้องถูกคือถูกผิดคือผิด
เราจะเอานักโทษหนีคดีกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยครับพี่น้องครับ
นักโทษคนไหนที่มีคดีอาญา นักโทษคนไหนที่ศาลมีคำพิพากษาติดคุกแล้ว
จำคุกแล้วและไม่ยอมจำคุกหนีไปต่างประเทศ
เราจะดำเนินการเอามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ
งั้นขอประกาศให้พี่น้องรับทราบไปเลยว่า ประเทศไทยมันวุ่นวายมานานแล้ว
มันวุ่นวายเพราะกฎหมายไม่เป็นกฎหมาย ปล่อยให้นักโทษหนีคดีมานั่งร้าย
เข้าคลับเฮาส์มาเห่าอยู่เรื่อยๆ อย่างนี้ประเทศอยู่ไม่ได้
ผมย้ำนะครับว่าไทยภักดียึดหลักการนี้จริงๆเราจะเอานายทักษิณ
เราจะเอานางสาวยิ่งลักษณ์ กลับเข้ามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ
ขอย้ำดังๆครับพี่น้อง เพื่อหลักนิติรัฐหลักนิติธรรม
หลักของกฎหมายประเทศภายใต้หลักการของประชาธิปไตย
เราจะดำเนินคดี นำนายทักษิณ นางสาวยิ่งลักษณ์
ที่หนีคดีเพราะศาลตัดสินไปแล้ว เข้ามาติดคุกในประเทศไทยครับพี่น้องครับ